คุณผู้ชมมาดูกันต่อเลยดีกว่านะคะกับคุณดังพันกร

กลับมาแล้วค่ะนะคะคราวนี้นะคะทำซิงเกิ้ลที่สองนะคะในอัลบั้มของเธอนะคะที่ชื่อว่ายาว
จำได้ไหมชื่ออัลบั้มสหัสกรพรพันธ์วิไลพันธ์ศรีวิไลไทยประเสริฐ

แน่นะคุณผู้ชม ซิงเกิลสอง อ่านสคริปต์เอา
นะคุณผู้ชมคราวนี้คว้าพี่มอสมาเลย
เชื่อไหมคะว่าเขาอยู่ในวงการกันมา สามสิบ ปีนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ทำงานร่วมกัน
คุณนางบอกฉันดีใจมากเพราะว่ามอสเป็นคนไนท์มาก
เออชื่อเพลงเขาชื่อเพลงดังเดิมนะคะ

สดคุณผู้ชมตอนที่เขาร้องเพลงเนี่ยทีมงานขนลุกสู้เลย

ไม่ใช่แอร์เย็นนะคะเขาเสียงดีกันมากอินเนอร์เขาดีกันมาก

เธอไม่เชื่อฉันสองคนไปฟังทั้งเสียงร้องและเสียงสัมภาษณ์เลยค่ะ
ตราบที่ฉันยังคงหายใจ อยากกอดเธอแค่อีกสักครั้ง อยากฟังเสียงเธอเรียกชื่อกัน เพียงหนึ่งครั้ง ได้ไหม ดังเขาน่ารัก ครับ ก็ขอบคุณพี่มอสด้วยเพราะ

กันนะฮะแล้วก็เพลงก็ได้

ผู้เขียนเนื้อพี่หนึ่งนี่ก็เป็น นักแต่งเพลงมือรางวัลเลยนะฮะ

ก็นึกถึงวันเก่าที่เคยที่เคยเป็นมาอะไรอย่างนี้
แล้วก็วันนี้ก็แบบได้ย้อนวันเวลากลับมาอีกครั้งหนึ่ง

พี่ดังขาสั้นมากค่ะได้ใจสุดไปเลย
โอ้โหนะคะปั๊วมากนะคะฝากเพลงด้วย